พระกับแมวฮะมีอะไรเกิดขึ้น
จะเป็นเจ้าอาวาสก็เป็นธาตุอยู่ดี
คนที่เป็นธาตุแมวก็จะรักก็จะชอบนะคะ
คืออย่างนี้พระเนี่ยเขามีการฉันเพลงกัน
ท่านฉันเพลกันนะคะปรากฏว่าแมวจรค่ะ
ชื่อว่าเจ้าส้มมันมาวอแวร์คลอเคลียร์คลอเคลียร์สุดท้าย
พระรูปนี้ทำยังไงดูค่ะ

หลวงพ่อตกไปเป็นธาตุแมวโดยปริยายเลยนี่
นี่ถ้าภาษาวัยรุ่นเนี่ยใช้คำว่าโดนตกนะ

คือเอาข้าวเปล่าเนี่ยใส่ให้มันก่อนตอนแรกเนี่ย
ลืมไปมันกินข้าวเปล่าสงสารมัน

ปลาทูที่อยู่ในถาดของหลวงพ่อค่ะ
รู้ไหมคะแกะเนื้อปลาทูให้แมว

ไม่ถูกต้องแล้ว เออเนี่ยค่ะ
แต่หลวงพ่อบอกเต็มใจนะคะเต็มใจที่จะให้มัน
เจ้าส้มเนี่ยเป็นแมวจรที่อยู่ที่วัดนี่แหละ
ตรงนี้วัดสุขุมจังหวัดนครศรีธรรมราช
คนที่ถ่ายคลิปบอกว่ารู้ไหมคะว่าโพสต์คลิปนี้ไป
ไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงคนเข้าไปดูทะลุสองล้านครั้งไปแล้วอะ

แล้วก็ความน่ารักของหลวงพ่อด้วยนะคะ
เห็นไหมคะเห็นไหมคะท่านก็สวดไปเจ้าส้มมันก็วอแวร์ไปแบบนี้นะคะ
ชาวบ้านนำอาหารไปถวายเพลที่ ที่วัดแห่งนี้ให้พระนะคะแล้วก็ตลอด
ตลอดการสวดเนี่ยเจ้าส้มเนี่ยก็จะมาวอแวร์คลอเคลียร์แบบนี้
หลวงพ่อเห็นก็เลยแบบอะนี่แหละก็เลยเอาให้มันกิน

งานนี้อะงาวหลวงพี่ทานแมวแล้วหนึ่ง
นี่คือความน่ารักเห็นไหมแมวมันขี้อ้อนใช่ไหม สุดท้ายแล้วหลวงพ่อหลวงพี่ตกเป็นทาสแมวเหมือนกันจ้า ใช่